ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการพักกองละครนะคะ

แต่ล่าสุดนะคะพี่ป้องเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะช่วยกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนั่นเองนะจ๊ะ
เมื่อวานนี้ค่ะลงพื้นที่แจกถุงยางชีพ
แล้วก็ทำข้าวกล่องแจกให้กับประชาชนย่านลาดพร้าวค่ะ
ที่วัดสาคอนสุนประชาสรรค์
โดยการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
ถือว่าเป็นครั้งที่สองของพี่ป้องแล้วนะ
แล้วก็นักบอลชื่อดังทีมการท่าเรือ
อย่างหนุ่มหล่อชาริวชะปุ๋ยคนนี้แหละค่ะ
ซึ่งงานนี้นะพี่ป้องก็ยังพูดให้กำลังใจทุกคน
เชื่อค่ะไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะจ๊ะ
สิ่งหนึ่งที่คนบันเทิงทำได้นะคะคือการให้กำลังใจนี่แหละเนาะ
ทำให้แบบประชาชนทั่วไปแฟนคลับมันใจชื้นขึ้นมา